ตีเขาเขี้ยนเขารุนแรงมาก
ยังไม่พอทำอนาจารย์ด้วยครับ
ก็เลยถ่ายคลิปหลักฐานแล้วก็เอามาร้องเรียน
ลองดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกันหน่อยครับ
ใช้กันดูเรื่อง ของที่ ที่บันเทิงมันแอร์
เสียงพัวพัวป้าบป้าบนั่นคือเสียงไม้ที่กระทบกับก้นของนักเรียนนะฮะ ค่ะ
เหตุการณ์ในคลิปนี้ครับ คนที่เขาถ่ายคลิปเนี่ยเขาบอกว่า ผู้ชายที่เอาไม้ฟาดลงไปเคี่ยนลงไป นั่นเป็นครู
เป็นครูประจำวงโยธวาทิศคือวงดนตรีของโรงเรียน
จะย้ายมาที่โรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดกาญจนบุรีได้ไม่เท่าไหร่

คุณผู้ชมลองดู วิธีนี้รุนแรงมากไปหรือไม่
เชื่อว่าแต่ละท่านมีคำตอบและในใจ
เด็กเขาบอกว่าเขาเจอแบบนี้มันไม่ไหว

และยังมีพฤติกรรมที่น่าจะเข้าข่ายล่วงละเมิดทางเพศเด็กนักเรียนชายด้วย

ในห่วงระยะเวลาไม่ถึงหนึ่งปี
เพราะว่าเพิ่งจะมาสอนที่โรงเรียนแห่งนี้ได้ไม่นาน
สรุปข้อมูลพฤติกรรมของคุณครูตามที่เด็กกล่าวอ้างแบบนี้นะครับ
ลงโทษรุนแรงพฤติกรรมอาจจะเข้าข่ายล่วงละเมิดทางเพศเด็ก
ข้อมูลนี้คนที่เปิดเผยเป็นอดีตนักเรียน
ที่เคยตกเป็นเหยื่อแล้วเรียนจบไปแล้วออกไปจากโรงเรียนนี้แล้วค่ะ
กล้าจะออกมาเปิดโปรงหรือบางคนใช้คำว่าแฉ
เพราะไม่อยากทนเห็นรุ่นน้องโดนคุกคาม

วันนี้ตัวแทนของนักเรียนวงโยธวาทิต
พร้อมกับนายเอกภพเหลืองประเสริฐครับ
ชื่อนี้คุ้นนะฮะผู้ก่อตั้งเพจสายไหมต้องรอด
พากันมาไปให้ข้อมูลกับบิ๊กโจ๊ก
พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผบตร.
พูดคุยกันประมาณ ยี่สิบ กว่านาที
โจ๊กบอกว่าเด็กเนี่ยอ้างว่าถูกครูสอนวิชาดนตรีที่ดูแลวงโยธวาทิต
ล่วงละเมิดและทำอนาจารย์อยู่บ่อย
ส่วนใหญ่จะเป็นเด็กผู้ชายวัยรุ่นครับ
อายุประมาณ สิบสี่ถึงสิบแปด ปี
แล้วครูคนนั้นปัจจุบันก็ยังสอนหนังสืออยู่
เห็นว่าเป็นลูกจ้างประจำของโรงเรียน
คลิปที่มีการทำร้ายเด็กตีเด็กนั้น

เด็กนักเรียนพอไม่ยอมถูกทำอนาจารย์โดยคุณครู
ก็จะถูกเรียกไปแล้วลงโทษแบบที่เห็นในคลิป
นี่คือสิ่งที่บิ๊กโจ๊กออกมาให้สัมภาษณ์กับนักข่าวครับ
ดนตรีนะครับเรียนดุริยางค์แต่แต่ว่าไม่ใช่แบบเป็นนักศึกษาประจำหรอกนะครับก็เป็นการไปเรียนดุริยางค์ของโรงเรียนนี้นะครับนะแล้วก็ ครูก็มีรสนิยมครูก็มีรสนิยมในเรื่องนี้นะครับนะก็เลยล่วงละเมิดทางเพศนะเด็กที่เป็นลูกศิษย์ทั้งหมด

ก็คนไปเรียนแล้วก็จบไปก็โดน
ไปเรียนจบไปก็โดนนะครับ

รองผบตรสั่งการให้ตำรวจสภ.เมืองกาญจนบุรีรวบรวมหลักฐาน
เพื่อขอสารออกหมายจับคุณครูภายในคลิปนะครับ

มีพฤติกรรมแบบนี้ในโรงเรียนอื่น

เพื่อพิจารณาพฤติกรรมของคุณครูคนดังกล่าว

และถ้าหากว่าผิดจริงอาจจะรุนแรงถึงขั้นไล่ออกก็เป็นไปได้
อย่างไรก็ตามครับฟังความอีกด้านหนึ่งหน่อย
เพราะวันนี้ทีมข่าวก็ลงพื้นที่ตามหาข้อเท็จจริง
ไปที่โรงเรียนดังกล่าวในพื้นที่กาญจนบุรี
แล้วก็ไปเจอคุณครูที่ถูกกล่าวหาครับ
อยู่ระหว่างการพูดคุยกับน้องนักเรียนวงโยธวาทิต
นี่นะฮะบรรยากาศเด็กก็จะนั่งฟังคุณครู
คุณครูคนนี้บอกว่าเหตุการณ์ในคลิปนั้น
เป็นภาพที่เกิดขึ้นในบ้านพักของนักเรียนวงโยธวาทิศ
ช่วงประมาณ สามถึงสี่ ทุ่ม ห้า กรกฎาคมที่ผ่านมา

ครูบอกว่าจับได้ว่าเด็กแอบสูบบุหรี่

ที่เดี๋ยวนี้หลายคนจะเอามาสูบกันดูดกัน
สาเหตุที่ต้องตีเพราะเด็กวงโยธวาทิต
พูดง่ายที่โรงเรียนนี้
เด็กวงโยเปรียบเสมือนเน็ตไอดอลของโรงเรียน
เป็นต้นแบบเป็นคนที่น้องรุ่นพี่จับตาดูอยู่
ดังนั้นถ้าคุณทำไม่ดีเดี๋ยวคนอื่นจะเรียนแบบและทำตาม
เลยจำเป็นต้องลงโทษ

ถูกบังคับทำอนาจารย์อมนกเขาอะไรต่างเนี่ย

ทำอนาจารย์เด็กใดอย่างแน่นอน
นี่คือคำยืนยันจากคุณครูที่ถูกกล่าวหาครับ
อ๋อไม่มีเรื่องพวกนี้แน่นอนครับ
เรื่องพวกนี้แน่นอนครับ เรื่องตีตีตีแน่นอนแต่ว่าเรื่องเพศไม่มีแน่นอนครับ เรื่องอะไรบ้างครับ
เรื่องตีตีแน่แต่เรื่องเพศไม่มีแน่นอน
นี่คือคำยืนยันจากคุณครูที่ถูกกล่าวหานะครับ
นอกจากนี้ทีมข่าวของเราได้คุยกับนักเรียนด้วย ค่ะ
ได้ข้อมูลจากนักเรียนที่ถูกคุณครูตีบอกว่า
สาเหตุที่โดนตีเพราะพวกเขาแอบสูบพอร์ตบุหรี่ไฟฟ้าจริง

คุณครูก็เลยยึดไอ้เจ้าพอร์ตบุหรี่นั้นไป
แต่ก็ยังพากันไปขโมยเพื่อแอบมาดูดแอบมาสูบอีกครั้ง
ครูจับได้รอบนี้สงสัยคงจะโมโห
ก็เลยเขี้ยนก็เลยตีเหมือนที่เห็นในคลิป
ส่วนตัวของเด็กนักเรียนเองก็บอกว่าเห็นใจคุณครูเหมือนกันแหละ
นี่คือนักเรียนบอกและคุณครูชี้แจง

เพราะว่ารองพบตรแทงเรื่องไปที่ตำรวจเมืองกาลใช่ไหมครับ
ผู้กำกับการสพเมืองกาญจนบุรีบอกว่า

ส่วนเรื่องคลิปครูตีนักเรียนนั้น

มาให้ข้อมูลเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วย
ว่ามันเป็นเหตุการณ์อะไรใครทำอะไรยังไงบ้าง

และจะพิจารณากฎหมายที่เกี่ยวข้อง

จะชี้แจงให้ทราบต่อไปในเรื่องนี้ครับ